การขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความเร็วนั้น

ที่จะคุมเข้มเรื่องของการป้องกัน
และลดปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนน
ติดตามจากรายงานโดยคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กดปุ่มสตาร์ทเป็นสัญญาณการปล่อยขบวนรถตรวจการ ห้าสิบ คัน ให้ออกไปทำหน้าที่อำนวยความสะดวกประชาชนในช่วง เจ็ด วันอันตราย ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม
นอกจากนี้ยังมีหน่วยเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็วเพื่อดูแลกรณีเกิดอุบัติเหตุให้ทันท่วงทีโดยเฉพาะบนถนนสายรอง

สาเหตุหลักมาจากขับรถเร็วสูงเป็นอันดับหนึ่ง
รองลงมาคือเมาสุราและยาบ้า
และอันดับสามคือความประมาท
ขณะที่สถิติอุบัติเหตุบนเส้นทางหลวงชนบท

ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมพบว่า
มีอุบัติเหตุ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง
และมีผู้เสียชีวิต สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
สาเหตุอันดับหนึ่งคือขับรถเร็ว

และอันดับสามเกิดจากคนและรถตัดหน้า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

เพราะกลายมาเป็นสาเหตุอันดับต้น

ย้ำให้ตั้งด่านเพื่อให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็ว

บางทีก็มีถนนของทางหลวงชนบทเข้ามาเชื่อมกับทางหลวงเนี่ย
ถ้าไม่มีสัญญาณไฟบางทีรถเนี่ยออกมาออกมา
สวนสวนกับรถที่วิ่งเข้ามาเนี่ยก็จะเกิดอันตรายนะครับ
เพราะฉะนั้นจุดเสี่ยงพวกนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า
เน้นในเรื่องของการตั้งด่านชะลอความเร็วนะครับ
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะไปจับนะครับ
ขณะที่กรมทางหลวงชนบทจะหามาตรการป้องกัน
และหาสัญญาณเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังมากขึ้น

เพราะปัจจุบันนี้สถิติเรื่องความเร็วสูงมากนะครับที่เกิดอุบัติเหตุ
เราก็จะไปตั้งไฟเหลืองเพื่อจะเป็นการเตือน
เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่วิ่งขับเข้ามา
เมื่อเห็นไฟเหลืองด้านหน้าก็เชื่อว่าก็ต้องลดความเร็วลง
ส่วนการแก้ปัญหาระยะยาวในปี สองพันห้าร้อย
กระทรวงคมนาคมจะขยายพื้นที่ติดกล้องตรวจจับความเร็วแบบแสดงผล
วบคู่กับการบังคับใช้กฎหมาย
เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ซึ่งปัจจุบันมีเพียงในจังหวัดขอนแก่นเชียงใหม่และอุดรธานีค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน